เมื่อยังไม่เชื่อว่าคุณแตงโมเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทำให้ สสเต้ ค่ะ
สสเต้ยังคงลุยหาหลักฐานกระทั่งล่าสุดครับสสเต้เนี่ยนะฮะไปได้ภาพเรือ
ต้องไปแสดงความบริสุทธิ์ด้วยการขึ้นโรงพักไปลงบันทึกประจำวันไว้เลยฮะ
นี่ฮะที่คุณเต้ พยายามบอกว่านี่เป็นเรือที่ขับตามคุณตังโมหรือเปล่า
สสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับโพสต์คลิปใน เฟซบุ๊ก ระบุว่า
เป็นกล้องวงจรปิดบริเวณท่าเรือสะพานพระรามห้าของกรมเจ้าท่าสามทุ่มสามสิบห้านาที
คลิปนี้เป็นหน้าร้านกระแชงมอนที่อำเภอสามโคกจังหวัดนนทบุรีฮะ
สสเต้จึงเรียกร้องให้เรือทุกลำเนี่ยที่เขาพูดถึงเนี่ยออกมาแสดงตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ได้ไหม
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ที่สภ.เมืองนนทบุรี แล้วยืนยันบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วไม่ได้รู้จักกับใครบนเรือคุณแตงโมเลยนะ
แล้วก็มุ่งหน้าเข้าเมืองในช่วงค่ำเพื่อจะไปดูไฟคือใครไปเล่นเรือขับเรือเล่นน่ะไอ้ตาราง การขับมันเป็นอย่างนี้แหละใช่ไหมเย็นก็ไปแถวเกาะเกร็ดแล้ว พอค่ำไฟเปิดก็ไปสะพาน นะฮะคือเขาบอกว่าเขาไม่เห็นอะไรผิดปกตินะที่เมื่อวานเราตั้งข้อสังเกตอะ อืมครับ
ที่ผมตั้งข้อสังเกตบอกว่าเฮ้ยต่อให้เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ถ้าตามหลังมามันอาจจะเห็นอะไรบ้างไหมเขาบอกเขาไม่เห็นอะไรเลยแล้วไม่รู้ด้วยว่าไอ้เรือลำหน้าเนี่ยเป็นเรือของคุณแตงโมฮะ